เรื่องความสุขนะครับของคุณแม่

เป็นข่าวดีสำหรับข่าวดีมากนะครับ

คุณแม่ที่กำลังตั้งคันครับ

เป็นก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรำครับ

นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแบบนี้นะครับ
ฟรีได้ทุกเมนูแบบไม่อั้นจนกว่าจะคลอดนะครับ
ใช่น้ำต้มยำน้ำยาใหญ่แต่เช้าเลยครับ

ที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับบรรดาคุณแม่

หรือตั้งท้องทุกคนไม่ว่าคุณแม่จะอาศัยอยู่ในจังหวัดใด
เพียงแค่แวะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลิศรสเตี๋ยวหมูตลาดทองกู้เกียรติกุล
ถนนธานีอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
บรรดาคุณแม่ก็จะสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้ฟรีทุกเมนูแบบแม่เลยทีเดียวนะครับ
นายชาญยุทธอยู่หลงเจ้าของร้านวัย ยี่สิบหก ปี เล่าถึงสาเหตุที่จัดโปรโมชั่นแบบนี้ว่า
ต้องการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่กำลังจะเป็นแม่
เพราะจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากประกอบกับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
จึงอยากมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระได้บ้าง แล้วก็ถือเป็นการทำบุญไปในตัวด้วยครับ
ผมมีลูกมีลูกเพิ่งเพิ่งคลอดครับได้ประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละ เราก็ไปเห็นตรงจุดนั้นว่าเอ้ย คือภรรยา
มาได้ครับ ยินดี ท้องตั้งแต่กี่เดือนไปกี่เดือน ทานทานได้ทุกวันจนกว่าจะคลอดเลย คือใครท้องใหม่ท้องเก่าก็เข้ามาทานได้เลย เรายินดี
ก็ช่วงนี้ก็มีประมาณสิบ สิบต่อวัน
นายชาญยุทธ์นะบอกว่าโอ้โห
มาได้เป็นแปดคนก็มาได้ คือถ้าเกิดต่อให้มีลูกท้องไหนอะ
ก็มาได้เถอะคือที่เขาเข้าใจเพราะเขาเป็น
ก็ต้องทานอาหารให้มันแบบเปลี่ยนไปแต่ละวันมีความหลากหลาย
ไงคุณคุณหมอเขาก็แนะนำมานี่เปลี่ยนเมนูก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวันเลยนะแล้วก็
ครบห้าหมู่ด้วย ก๋วยเตี๋ยวดีมากนะครับนายชันยุทธยังบอกอีกว่า
ลูกค้าส่วนใหญ่มีทั้งข้าราชการนักเรียนนักศึกษาโดยก๋วยเตี๋ยว
ราคาชามละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท มียอดขายเฉลี่ยวันละ
หนึ่งร้อย ชาม คิดเป็นรายได้เฉลี่ย สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน
บาทนะครับหากต้นทุนแล้วก็จะเหลือกำไรวันละ
ห้าร้อยถึงสองพัน บาท ซึ่งก็เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัว
ได้โดยไม่ลำบากแล้วครับผมพร้อมทั้งเชิญชวนบรรดาคุณ
ที่ตั้งคันให้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวให้ได้ฟรีนะครับ
กว่าจะคลอดโดยร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้า
จนถึงสามทุ่มหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว ครับ
อยากเสริมไปนิดนึงว่าคุณชาญยุทธ์น่าจะมี
หม้อเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะครับแม่จะเสริมเข้าไปอีกนะฮะ
แบบหลากหลายใช่ไหม บอกพิกัดย้ำกันอีกทีนึงค่ะ ใช่ นะครับ
คุณผู้ชมเผื่อใครอยู่บุรีรำแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอยากแวะ
ไปร้านนี้เลยเลิศรสก๋วยเตี๋ยวหมูตลาดทองกู้เกียรติกุล
ถนนธานีที่อำเภอเมืองบุรีรำนั่นเอง แหมยั่วน้ำลายแต่
เช้าโดยเฉพาะผู้ที่เตรียมจะเป็นคุณแม่นะฮะ